ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์แล้วก็ชื่นชมกันมาก
ตำรวจนายหนึ่งค่ะเขาเรียกว่ากั้นรถเพื่อที่จะให้สุนัขเนี่ยที่ขาพิการเดินข้ามถนน

นี่ไม่ใช่คลิปทรมานสัตว์นะฮะ แต่เป็นคลิปชื่นชมนะฮะ ไม่ค่ะอันนี้
ใจดี อันนี้เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนระหว่างคนกับสุนัข
เป็นคลิปวิดีโอการทำงานของอาสาจราจรบริเวณแยกสัมภาวุฒิ
โดยขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ช่วยโบกรถอยู่เนี่ยก็มีเจ้าสุนัขขาเจ็บนี่แหละค่ะ
เดินกระเพกกระเพกมาตรงบริเวณสี่แยก
จากภาพจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยข้ามไปได้เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นไม่สามารถข้ามต่อได้
เนื่องจากติดรถที่เลี้ยวนะคะแล้วก็การจราจรบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างจอแจ
ซึ่งอาสาจราจรท่านนี้สังเกตเห็นอยู่ก่อนแล้ว ก็เลยเดินมาช่วยโบกรถให้หยุด
เพื่อช่วยให้สุนัขเดินไปอีกฝั่งได้สำเร็จค่ะ
หลังจากการอัปโหลดคลิปนี้ขึ้นอินเทอร์เน็ตเพียง สอง วันแม่ยอดเข้าชมแล้ว เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย ครั้ง เลยทีเดียว โอ้โ
คือคนสนใจดีมากนะคะ
ขณะที่ผู้ที่สัญจรอยู่บริเวณแยกนี้ประจำเนี่ยบอกว่าลุงคนนี้เนี่ยมาช่วยงานจราจรทุกวัน
เป็นอาสาจราจรด้วยนะคะไม่ได้เป็นจราจรประจำ
ตั้งแต่เช้าจนเย็นเขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยไม่หยุดเลย บางครั้งตัวเขาเองก็ประสบปัญหาเดินข้ามแยกนี้ไม่ได้
คุณลุงท่านนี้ก็เหมือนกันอาสามาช่วยโบกรถให้ทุกครั้งแหมช่วยทั้งคนช่วยทั้งสุนัขนะคะ
งานนี้ก็ต้องขอปรบมือให้กับความขยันและมีน้ำใจของคุณลุงจริง ๆ เลยค่ะ
รีรอเลยนะครับ ปรบมือรัวๆ โอ้โห เยี่ยมเลย